ท่านผู้ชมครับเรื่องของน้องธันวาเด็กชายวัยแปดขวบสุดท้ายไร้ปฏิหารนะฮะ
วันนี้เจอน้องแล้วนะครับ พบเป็นศพนะครับอยู่ห่างจากจุดที่คาดว่าพลัดตกน้ำไปเนี่ย
เกือบสามสิบกิโลเมตรนะครับท่านผู้ชมครับ
ป้าป้าเราเจอแล้วอย่างน้อยเราเจอเขาแล้วนะคะ หนีป้ามาไกลจังเลย ป้าปีดนะฮะคุณป้าของน้องธันวานะครับบอกหนีป้ามาไกลจังเลย

ตัดเพาะกับร่างอันไร้ลมหายใจของหลานชายแล้วครับน้องธันวาผู้ทองวัยแปดขวบนะครับ
หายไปจากบ้านตั้งแต่เย็นห้าพฤศจิกายน ครอบครัวด้วยคุณพ่อด้วยนะฮะ
เห็นข่าวมาทุกวันนะครับกู้ภัยด้วยพยายามค้นหาอยู่ตลอด
สุดท้ายวันนี้ไปเจอร่างน้องนะครับ เสียชีวิตแล้วนะครับ
ไปพบศพ อยู่ที่ประตูระบายน้ำคลองท่อทองแดงในเขตหมู่สี่บ้านโพสวัสดิ์ตำบลสระแก้วอำเภอเมืองจังหวัดกำแพงเพชร
พบศพเช้าวันนี้แหละครับมีทางเจ้าหน้าที่หลังจากได้รับแจ้ง
ก็มาตรวจสอบมาชนะสูตรศพในเบื้องต้นนะครับ
นี่ระยะทางนะฮะยี่สิบห้ากิโลเมตรเกือบสามสิบกิโลเมตร
น้องธันวาเป็นคนแรกบอกว่าช่วงเช้าวันนี้ประมาณเก้าโมงเช้า
ขี่จักรยานยนต์จะไปสวนพริก
มองลงไปในคลองชลประธานเนี่ยเห็นวัตถุอะไรบางอย่างลอยน้ำอยู่
ทีแรกยังคิดว่าเป็นตุ๊กตาหรือเปล่า
นี่ฮะพอดูไปดีเอ๊ะมันเหมือนศพคน

ก็เลยแจ้งเจ้าหน้าที่ให้มาตรวจสอบ
ทีแรกเห็นเอ๊ะนึกว่าตุ๊กตา
พอดูไปดูมาก็อ้าวนี่ศพเด็กก็เลยโทร
พอดีมีเบอร์กำนันก็เลยโทรหากำนัน
แล้วถามว่าเขาตกแล้วแต่เมื่อคืนก็ดูข่าวอยู่

ตกมาที่อื่นก็มาเจอแถวนี้เรื่อยครับ
เนี่ยได้เลยเนี่ยพยายาม มันก็
ไม่คิดนะแต่โทรถามกำนันว่ามีเด็กเขตนี้ซอยตกหรือเปล่า
กำนันบอกมีแต่เมื่อคืนดูข่าวไม่บอกที่ไหน
หรือมันเราเปิดทีหลังก็ไม่รู้
หลังจากที่กู้ภัยมาเจอนะครับมาตรวจสอบเรียบร้อย

ป้าปี๊ดป้าศรีนะฮะป้าของน้องธันวาวันนี้ก็มากัน
จุดที่เจอร่างน้องนะครับ ยืนยันว่าคือร่างของหลานชายจริง

คือตลอดเวลาที่หายตัวไปทุกคนก็พยายามทุกวิถีทางแล้วครับ
ทางกู้ภัยก็ช่วยตามหานะครับบนบกทั้งในน้ำในคลองชลประธาน
ทางศัยศาสตร์ทางญาติพี่น้องทางป้าก็พยายามทำทุกวิถีทาง
คือทุกคนก็เชื่อว่าธันวาคงจะพลัดตกน้ำไปฮะ
ไม่ได้ลงไปเล่นน้ำน่าจะพลาดแล้วก็พลัดตกลงไปมากกว่า
ทีนี้หลายท่านอาจจะสงสัยว่าแล้วคุณพ่อน้องธันวาไปไหน
เพราะว่าดูข่าวกันมาหลายวันเนี่ยจะเห็นว่าคุณพ่อของน้องเนี่ย
ตามหาร้องไห้ทุกวัน เมื่อวานยังไปโอ้โหกลางดึกกลางดื่น
ยังไปงัดคอนกรีตใช่ไหม เพื่อจะไปค้นหาร่างของลูกชาย ใช่ค่ะ
คุณพ่อมณัฐผู้ทองนะครับ นี่ภาพเมื่อคืนนี้นะฮะ
ที่เจ้าหน้าที่เขามาเอ๊ะหรือจะเป็นแถวนี้หรือเปล่าเนี่ย
เจอกองอิดกองปูเนี่ยคุณพ่อก็ งัดแงะใหญ่เลย
สุดท้ายเมื่อคืนก็ไม่เจอ วันนี้พอทราบข่าวว่า
เจอศพลูกชายแล้วแล้วคุณพ่อหายไปไหน
คุณเนติชาวที่ลงพื้นที่ไปถามชาวบ้านถามญาติญาติเนี่ย
บอกว่าคุณพ่อของน้องธันวาพอรู้ข่าวว่าเจอร่างลูกชายแล้วจริงเนี่ย
เสียชีวิตแล้วจริงเนี่ย พ่อหมดแรง พ่อหมดแรง
ออกจากบ้านไม่ไหว ไม่กล้ามาดูร่างลูกชาย
นี่คุณพ่ออยู่ที่บ้าน คุณเนติชาวก็ไปหาคุณพ่อ
คุณพ่อเห็นไหมฮะยังใส่เสื้อตัวเดิมยังอยู่ชุดเดิมอยู่เลย
นี่กระเป๋าของลูกชายกระเป๋านักเรียน คุณพ่อบอกเสียใจมาก
คือตอนที่ไปก็ ช่วงบ่ายแล้ว คุณพ่อบอกนี่ปกติเนี่ย
เวลานี้เป็นเวลาเลิกเรียนของลูกชายแล้วนะ เวลาธันวากลับมาจากโรงเรียน
เขาจะเอากระเป๋า นักเรียนมาวางตรงนี้ มาวางข้างรถจักรยาน ของเขา พ่อ ก็ไม่มีอะไร จะให้ลูกแล้วนอกจาก น้ำตาจากกำลังใจ
แล้วจากนี้ไป ใครจะเป็นคนขี่จักรยาน
ใครจะกลับมาบ้านเอากระเป๋านักเรียนมาวางตรงนี้
คุณเนติชาวบอกว่าน่าเป็นห่วงเรื่องของจิตใจของคุณพ่อน้องธันวามากนะครับ
เพราะว่าที่ตามข่าวมาหลายวันเนี่ยอย่างเมื่อวานคุณพ่อก็ตัดเพาะบอก
ถ้าธันวาไม่อยู่พ่อก็จะไม่อยู่เหมือนกัน
เราก็ได้แต่พยายามปลอบใจนะ
ก่อนที่คุณพ่อจะบอกกับเราว่ายังไงพ่อจะมีชีวิตต่อไป
ถามว่าเพื่ออะไรทำไมถึงมีกำลังใจจะฮึดสู้มีชีวิตต่อไป
คุณพ่อบอกจะบวชฮะ จะบวช แล้วอุทิศส่วนกุศลให้กับวิญญาณของลูกชาย
เพราะยี่สิบสี่ธันวาคมที่จะถึงนี้จะเป็นวันคล้ายวันเกิดครบรอบเก้าปีของลูกชายแล้ว
หลังจากนี้ไปก็ได้แต่หวังว่าลูกชายจะไม่ลำบากแล้ว
ได้ไปพบเจอกับเส้นทางที่เป็นแสงสว่างแล้ว
พ่อก็ไม่มีอะไรจะให้ลูกแล้วนอกจากน้ำตากับกำลังใจแค่นั้นเอง พ่อพูดใจแค่นี้นะลูก พ่อรักธันวานะ พ่อธันวาเคยไปกับพ่อทุกเช้าทุกเย็น
ปั่นจักรยานคู่กันแต่ตอนนี้ไม่มีฉันมา
พ่อก็ไม่รู้จะปั่นคู่กับใครแล้ว
ปกติเลิกเรียนมาก็วางกระเป๋านักเรียนก็ปั่นจักรยานไปกับคุณพ่อ
แต่คุณพ่อจะบวชให้นะครับ
ลุงของน้องธันวานะครับบอกว่าเมื่อวานนี้ตอนค่ำ
เจอเรื่องแปลกที่บ้านนะครับนั่งคุยกันอยู่หน้าบ้าน
ตอนนั้นยังไม่เจอหลานชายนะป้าปี๊ดนี่วิ่งหน้าตาตื่นมาหา
ตอนนั้นลุงอยู่หน้าบ้านบอกได้กลิ่นเหม็นเน่า
แล้วก็บอกว่านี่ธันวามันมาแล้วนะมันอยู่ในบ้านนี่แหละ
แล้วก็ลุกขึ้นมายืนคุยกันทุกคนได้ยินเสียงเหมือนกัน
คือเสียงเคาะจานชามอยู่ในบ้าน เลยเชื่อว่าหลานชายคงจะหิวข้าว
เพราะปกติหลังเลิกเรียนธันวาเนี่ยมาถึงเนี่ย
วางข้าววางของวางกระเป๋านักเรียนเสร็จ
เข้าไปในบ้านจะไปรื้อจานชามไปหาของกินก่อน
แล้วเมื่อวานนี้ก็เพิ่งจุดทูบบอกหลานชายกัน
ก็เลยเชื่อว่าหลานชายน่าจะได้กลับบ้านมาตั้งแต่เมื่อวาน
ก็ตะโกนบอกหลานบอกหิวเหรอลูกเดี๋ยวลุงเอาข้าวให้กินนะ
เมื่อคืนนี้ตะโกนบอกไป ส่วนกลุ่มญาติที่ออกตามหาเมื่อวาน
ก็ได้กลิ่นโครนกับกลิ่นควันทูบด้วยนะฮะ
เช้าวันนี้มีชาวบ้านไปเจอศพน้องธันวาเลย
ทางคดีนะครับตำรวจสันนิษฐานว่าน้องธันวา จมน้ำเสียชีวิตนะครับ
เนื่องจากไม่มีร่องรอยการถูกทำร้ายร่างกายเลยนะครับ

มีร่องรอยก็คือรอยถลอกที่หน้าผากกับแขน
คาดว่าเกิดจากรอยครูดกับพื้นปูนซีเมน
แต่เดี๋ยวต้องรอการชนะสูตรอย่างละเอียดก่อนนะครับ
จะส่งศพไปที่โรงพยาบาลมหาวิทยาลัยนเรศวรที่จังหวัดพิศนุโลกนะครับ
ท่านผู้ชมครับทีมข่าวของเราคุณเนติชาวลงพื้นที่ไปในวันนี้เนี่ย
ได้หลักฐานยืนยัน นี่ฮะ ก่อนที่ธันวาจะหายไป
นาฬิกาสี่สิบนาที เมื่อ เจ็ดแปด วันก่อน
ผู้ชมเห็นนี่ไหมครับคาดว่านี่คือจุดที่น้องเนี่ยจะพลัดตกลงคลองชลประธานไป
เจ้าของพื้นที่เนี่ยเขาบอกเขามีคลิปมีภาพถ่าย
ก่อนเกิดเหตุธันวามาอยู่แถวนี้จริงนะฮะ
ก่อนหน้านี้จะเห็นที่เขาไปร้านขายของชำใช่ไหม ใช่ค่ะ
ที่ขี่จักรยานไปเนี่ยแล้วมาอยู่แถวเนี้ยซึ่งคนงานเนี่ย
ที่เขามาทำงานแถวนี้เนี่ยนะฮะ เขาบอกเขาเพิ่งไล่น้องธันวาให้กลับบ้านไปนะ
ตอนมาเจอเด็กมานั่งมองอยู่ตรงนี้ฮะกำลังเนี่ยทำท่งทำท่อกันอยู่เนี่ย
ไล่ให้เด็กกลับบ้านไปกลัวว่าจะเกิดอันตราย ค่ะ
แล้วเด็กก็หายไปเลย คาดว่าอาจจะพลัดตกลงไปหรือเปล่า
คือที่คลองเนี่ยมันมันค่อนข้างจะ
เป็น slope มากนะฮะเพราะตอนที่ผมลงไปถ่ายรูปเนี่ย
ถ้าลงไปเนี่ยคือมันต้องใช้ใช้ความระมัดระวังเลยแหละเพราะว่าที่มันค่อนข้างจะลาดเอียงสูงนะฮะ
ถ้าถ้าลงไปไม่ดีอะลื่นลงลงคลองแน่นอนครับ ครับ ส่วนตัวพี่มองว่าน้องพลัดตกลงไปหรือว่าน้องตั้งใจลงไปเล่นน้ำยังไงบ้างไหมครับ อืม อันนี้ผมผมไม่นั่นเลยนะแต่ว่าถ้าถ้าที่ดู
ผมว่าน้องเขาน่าจะพลัดตกไปอะเพราะว่าน้ำ
ค่อนข้างลึกแล้วก็ไหลแรงครับ
คือถ้าดู จาก ภาพล่าสุดที่เจอเมื่อสักครู่นี้เนี่ย คือ ที่
คำถามก็คือเอาแล้วน้องจะตกตอนไหน
เพราะมันก็เนี่ยมีคนงานใช่ไหมคะ

จากในรูปเนี่ยจะเห็นว่าน้องธันวาไม่ได้ใส่รองเท้านะครับ

ตรงนี้น้องธันวาไม่ได้ใส่รองเท้านะฮะในรูป
แต่ในจุดที่ทางกู้ภัยเขาตามหาหลังจากเด็กหายไปเนี่ย
ไปเจอรองเท้าของน้องเนี่ยถอดทิ้งเอาไว้นะครับ

เลยคาดว่าตรงจุดตรงนี้เนี่ยนะครับ
พอน้องออกมาแล้วน้องขี่จักรยานไปซื้อน้ำมะพร้าวตามคลิปวงจรปิดของร้านขายของชำนะฮะ
น้องอาจจะกลับมาเล่นอีกรอบนึง
เพราะว่ารองเท้าเนี่ยยังนี่เห็นไหมมานี่ไม่ได้ใส่รองเท้านะ
พอไปแล้วเจ้าหน้าที่เขาทำงานอยู่เนี่ยเขาก็บอกเด็กบอกไม่เอาลูกอย่ามาเล่นแถวนี้
กลับบ้านไป น้องน่าจะขี่จักรยานออกมาแล้วมาซื้อน้ำมะพร้าว ที่ร้านตรงนี้
เสร็จแล้วน่าจะขี่จักรยานกลับไปที่เดิมอีกรอบนึง
เพราะรองเท้ายังถอดอยู่ที่นั่น
แต่ทีนี้พอกลับไปอีกรอบนึงเนี่ยเป็นช่วงที่คนงานเขาเลิกงานแล้ว
ที่เขากำลังขุดท่อวางท่อในคลองชลประธานอยู่เนี่ย
พอเลิกงานแล้วเนี่ย มันมีรอยครูดที่แขนที่หน้าผาก

ไม่รู้ว่าจะตกช่วงไหนตอนไปหยิบรองเท้าหรืออะไรยังไง
แต่ไม่มีใครเห็นแล้วไงในตอนนั้น ค่ะ
มาเจออีกทีก็วันนี้ลอยน้ำไปไกลห่างจากจุดที่ตกลงไปเนี่ยสามสิบกิโลเมตรได้นะครับ

กำลังรอการชนะสูตรอย่างละเอียดตามขั้นตอนอยู่
แล้วจะรับศพน้องมาตั้งบำเพ็ญกุศลที่วัดราชพฤกษัทธารามนะครับ
แล้วก็จะคุยกันเรื่องวันชาปนกิจต่อไป
ที่เหลือตอนนี้ก็คือการดูแลเรื่องของสภาพจิตใจของคุณพ่อแล้วก็คุณป้าแล้วก็ญาติญาติที่บ้าน
ขอแสดงความเสียใจด้วยจริงเราเองยังตกใจใจหายเนอะ
เพราะว่าตามข่าวกันมาหวังว่าจะเจอน้องธันวา